เรื่องราวของการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนนะฮะ
ก็สามารถที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นได้
ล่าสุดก็คือวงการนางงามใช่ไหม

แต่ล่าสุดของล่าสุดเนี่ยเข้าไปในวัดนะฮะ
เป็นดราม่าที่มันเกิดที่วัดนะฮะ

จริงแล้วก็คือเป็นวิหารวิหารสมเด็จพุทธจารย์โตที่จังหวัด
นครราชศรีมามีชาวบ้านเข้าไปแล้วเขาไปใส่เสื้อที่มีการ
สกรีนข้อความที่มันเกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วเขาบอกว่า
เขาถูกคุณเอกสรพงษ์ชาตรีไล่ออกจากวัดเพราะไม่พอใจที่
ใส่เสื้อที่มีข้อความว่าสู้เป็นไทยอยู่เป็นธาตุเรื่องนี้
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะคุณสุรพงศ์จะทำอย่างนั้นจริง
ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นการกีดกันการแสดงออกความคิดความเห็นทางการเมืองหรือเปล่า
ทีนี้นักข่าวก็ต้องไปหาความจริงมาให้คุณผู้ชมเพื่อให้กระจ่างนะฮะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปวิหารสมเด็จพุทธจารย์โตพรมรังศรีที่เกิดเหตุ
ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นปรากฏว่าพอไปก็ไปเจอคุณสรพงศ์นะฮะ
ไม่ได้อยู่ที่วิหารเพราะว่าอยู่ระหว่างการเดินทางไปต่างจังหวัด
แต่ก็ไปคุยกันกับเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่วิหาร ก็บอกเบื้องต้น
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเป็นไปอย่างที่คนเอาไปโพสต์
เพราะคุณสรพงศ์เนี่ยเขาไม่ยุ่งกับเรื่องของการเมือง
น่าจะเป็นเรื่องของการที่ไปตักไปเตือนคนคนนั้นให้รักษาระยะห่าง

ในการจะเข้าไปไหว้พระในการจะเข้าไปถ่ายรูป
ก็เลยแบบว่ามีการตักเตือนกันไปมากกว่า
แต่ไม่น่าจะเป็นเรื่องของการไล่ออกเพราะใส่เสื้อ
ที่มีข้อความทางการเมืองนะฮะ
ฟังเสียงของเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ

ทีนี้ขณะเดียวกันคุณสรพงษ์ชาตรีเองนะครับ
ก็ได้ชี้แจงผ่านสื่อ

คุณผู้ชมเพราะว่าตนเองไม่เคยไล่ใคร
แล้วก็ไม่ได้ไล่ใครที่ไปทำบุญเลย

นะเพราะถือว่าคุณมาทำบุญคุณจะใส่เสื้อที่มีข้อความทางการเมืองก็ไม่เคยไล่ใครออกไปจากวัดนี้นะฮะส่วนตัวเองไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองอยู่แล้วคิดว่าคนที่เอาไปโพสต์เนี่ยน่าจะเข้าใจผิดเองมากกว่า
เนื่องจากว่าตั้งแต่ที่มีเรื่องของโควิดระบาดเนี่ยวัดเองก็มีการกำหนดจุด
ให้คนไปทำบุญว่ายืนได้ตรงนั้นตรงนี้ห่างกันในการถ่ายรูปต่าง
แต่บุคคลนั้นอาจจะไปยืนใกล้ชิดกับคนอื่นมากเกินไป
ก็เลยมีการไปบอกว่าให้ออกมาออกมาออกห่างมาหน่อยอะไรแบบนี้
แล้วก็คิดว่าตัวเองโดนไล่เพราะว่าใส่เสื้อเรื่องของการเมืองหรือเปล่า
ตนเองก็ทำแบบนี้กับทุกคนนะไม่ใช่ว่าเฉพาะคนใส่เสื้อการเมืองเท่านั้น
และยืนยันด้วยว่าคนที่ไปทำบุญทุกคนนะฮะไม่มีเรื่องการเมืองใดที่มาเกี่ยวข้องกับที่นี่อย่างแน่นอนนะครับ
พี่เอกยืนยันเลยครับว่าในเกิดเหตุที่เขาไปโพสต์เนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเสื้อที่เขาสวมใส่มาใช่ไหมครับพี่อ๋อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับใครจะใส่อะไรมาก็ได้ครับ
เราสร้างตรงนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วครับ นะครับ ครับพี่ พี่ครับ

พี่ครับผมถ้าอย่างนั้นผมรบกวนขอบคุณพี่มากครับที่ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ครับพี่
ก็เป็นการชี้แจงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสรุปแล้วว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ก็เดี๋ยวต้องไปถามต้นทางที่โพสต์ว่าคุณไปเข้าใจผิดหรือเปล่า
คุณไปโดนคนไหนใครเขาไล่มาแล้วเกี่ยวข้องกับวัดหรือเปล่า
อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ชอบการเมืองที่เข้าไปทำบุญด้วยกันหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงจากอีกฝากฝั่งหนึ่งแล้วกันด้วย